มีคดีน่าสะเทือนใจเกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
เมื่อคุณยายคนหนึ่งวัยแปดสิบสี่ปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ถูกเพื่อนบ้านที่เป็นคุณตาวัยแปดสิบเก้าปีเข้ามาข่มขืนนะครับ
โดยลูกสาวเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับ

ส่วนคุณยายนั้นหลังจากถูกข่มขืนก็ป่วยไข้ขึ้น
และที่สุดแล้วก็เสียชีวิต
อย่างไรก็ตามตาวัยแปดสิบเก้าปีผู้ก่อเหตุยังปฏิเสธข้อหาอยู่นะครับ

อายการจังหวัดนางรองสั่งสอบเพิ่มเติมคดีในสินนามสมมุติ

ผู้ถูกกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวนางแดงนางสมมุติ
อายุ แปดสิบสี่ ปีที่มีบ้านอยู่ตรงข้ามกัน

เหตุเกิดต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

โดยอายการจังหวัดนางรองเผยว่า

ประสานพนักงานสอบสวนสพนางรองสอบสวนเพิ่มเติม

โดยระบุว่าไม่มีผลกระทบรูปคดี
ถึงแม้ผู้เสียหายจะเสียชีวิต
ส่วนทางด้านญาติต้องการให้คนผิดรับโทษ
โดยลูกสาวนางแดงซึ่งเห็นเหตุการณ์

ได้นำนางแดงไปโรงพยาบาลนางรอง

ไม่คิดว่าคนใกล้ตัวซึ่งบ้านอยู่ใกล้กันจะก่อเหตุนี้ได้
กลืนข้าวแม่กินข้าวหนูป้อนข้าวแม่ด้วยแม่หนูก็เคี้ยวแบบทำท่ากลืนแม่หนูรู้บอกแม่ยกแขนแม่ยกแขนหนูจับแกก็ แกทำได้หมด แต่แกพูดไม่ได้
เพราะว่ามันป้าอยู่มันก็ไม่ใช่แบบ
คือมันติดกันอะจะบิดให้มันอับทำไมอะ
แล้วหนูเข้าออกวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบเลยค่ะ

เฮ้ยมานั่งคอมเมนต์บนเตียงน่ะ
มันไม่ใช่แล้วนะคะหนูก็ตะโกนตะโกนตะโกนบอก
ชัวมาดูพ่อแกทำไมทำไมทำแม่หนูแบบนี้
แล้วเขาก็มาด้านนี้ก็แบบยกขาออกอะไรออก
เพราะว่าเห็นว่าก้าวขาเหยียบ
แล้วหลังจากนั้นหนูก็นั่งร้องนั่งร้องอะ
แต่ถามว่าหนูเห็นหมดแล้วถึงหนูมานั่งร้อง
ไม่ใช่ว่าไม่เห็นอะคือหนูเห็นแล้วว่าเฮ้ยตานี้ยกขาออกแล้วแม่

แบบคือแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ด้านนางพานามสมมุติลูกสาวในสิน
ไม่เชื่อว่าพ่อจะก่อเหตุดังกล่าวเพราะอายุมากแล้ว
ส่วนในสินเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ที่ผ่านมาตำรวจนัดก็ให้ความร่วมมือไม่คิดหนี
และช่วงบ่ายวันนี้ที่วัดใหม่เรไรทอง

ได้จัดพิธีชาปนกิจนางแดง
หลังจากเสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
โดยลูกของนางแดงบอกว่า

ผิดแม้ว่าจะไม่มีญาติใกล้ชิด

ก็ให้ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน